วันก่อนนะคะเราได้เจอเจ้าพ่อเพลงรักนะคะ

แต่หนึ่งในนั้นต้องนึกถึงพี่พระรพลพลกองเสง

วันก่อนนะคะแวะมาที่บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ

เอาเรื่องงานก่อนค่ะพี่พลพลเนี่ยมีผลงานเพลงชิ้นใหม่มาฝากแฟนๆแล้วนะคะ

เป็นการกลับมาทำงานเพลงอีกครั้งนะคะในรอบสามปีเลยค่ะ
ซึ่งเพลงนี้นะคะมีการผสมผสานท่อนแรปลงในเพลงด้วย
ซึ่งได้นักร้องเสียงดีนะคะอย่างโจอี้มาร่วมแรปสร้างสีสันให้กับเพลงนี้ด้วยค่ะ

นอกจากนี้นะคะพี่วรพลก็ได้พูดถึงความรู้สึกนะคะ
เมื่อถูกยกให้เป็นเจ้าพ่อเพลงรักตลอดยี่สิบกว่าปีค่ะ

ในฐานะนักร้องนะคะขอบคุณแฟนเพลงที่ชื่นชอบกันมายาวนานมากนะคะ
แล้วก็เวลาไปโชว์ตัวที่ไหนนะคะ
ก็คือเจ้าภาพเนี่ยจะให้ร้องเพลงประจำนะคะ
คือถ้าไม่ร้องเพลงนี้ห้ามลงจากเวทีเด็ดขาด
ไปฟังเสียงพี่พลพลกันหน่อยค่ะ
ก็ดีแล้วก็ขอบคุณที่ให้ตำแหน่งนี้มา
คนยังจำได้คนยังร้องเพลงพระพลอยู่
แล้วก็ที่ผ่านมาทั้งหมดยี่สิบกว่าปีเนี่ย

ทุกคนยังร้องคาราโอเกะเพลงพระพลนู่นนี่นั่นอยู่
แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตต่อเนื่อง
คนเดินถนนแค่มียังยิ้มได้ก็ไม่สำคัญอะไรพวกนี้
คือทุกวันนี้จะต้องร้องเพลงเหล่านี้อยู่
ซึ่งถ้าไปงานไหนไม่ได้ร้องสี่ห้าเพลงนี้

ค่ะก็จริงนะคะเพลงแกเนอะ
ว่าเสียงพี่พลพลเนี่ยนะฟังเทปยังไงนะ
ร้องสดนะโอ้โหเหมือนกันเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยน
ใช่แล้วล่ะค่ะอัปเดตกันต่อนะคะกับน้องธันวาค่ะ
ลูกชายวัยสิบสามขวบแป๊บเดียวโตเป็นนุ่มแล้วค่ะ
หลายคนก็ถามว่าจะเดินตามรอยคุณพ่อหรือเปล่านะคะ
มีโอกาสนะคะเพราะว่าตอนนี้ไปออดิชั่นอยู่ ค่ะ

คุณพ่อก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
จริงเขาเป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กนะฮะ
ถ้าสมมุติว่ามีใครถามไอดอลคือใคร
คือคุณพ่ออยากเป็นอะไรก็คืออยากเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้
เขาก็จะแบบเขียนเขียนมีคุณป้ามารายงานให้ทราบ
ก็ประมาณอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะพาไปเทสสักหน่อยนึง
เอาเท่าที่ได้แล้วก็ถ้าเขาจะเอาไปเสริม

สุดยอดนะคะแล้วก็ดิฉันสัมภาษณ์ตั้งแต่คุณพ่อ
แล้วก็เร็วนี้จะได้สัมภาษณ์ลูกชายเขาแล้วนะคะ
ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นศิลปินดังเหมือนคุณพ่อหรือเปล่านะ